เพราะว่าตอนนี้ที่บริเวณอนุสวรีพ่อขุนเมงรายมหาราชที่จังหวัดเชียงรายก็ถือว่าคึกคักมากนะครับ
มีประชาชนมาให้การต้อนรับตูนบอดี้แลมกับทีมงานเก้าคนละเก้าอย่างคึกคักเลยนะครับ
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงรายครับ ครับผมบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะครับหลังตูนบอดี้สแลมวิ่งถึงบริเวณอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายนะครับท่ามกลางประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับกันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวครับ บรรยากาศบริเวณอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายหลังตูนบอดี้สแลมวิ่ง ในเซตที่สี่จากวัดร่องขุนถึง
บริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายมีประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายนะครับออกมาให้กำลังใจตูนบอดี้สแลมกันอย่างหนาแน่นโดยตูนบอดี้สแลมนะครับเมื่อวิ่งมาถึงจุดนี้ก็ได้เข้ากราบสักการะพ่อขุนเม็งรายมหาราชเป็นสิริมงคลครับ
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับพร้อมมอบเงินสมทบทุนจำนวน สามสิบสอง ล้านบาท
และตุงล้านนาที่มีความยาว หนึ่งร้อยสิบเก้า เมตร ที่ร้อยด้วยเงินนะครับจากประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายรวบรวมกันกว่า หนึ่ง ล้านบาทด้วย
เพื่อช่วยเหลือในการสมทุนวิ่งเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศครับ
จังหวัดเชียงรายของเราเป็นจังหวัดหนึ่งที่ ได้อานิสงส์จากโครงการนี้ด้วยคือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ของเรานะครับ
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลศูนย์ ซึ่งมีการบริการหรือมีปริมาณงานหรือคนไข้เนี่ยมากนะฮะ
แล้วก็การได้อานิสงส์ครั้งเนี่ยจะทำให้เราพัฒนา การพัฒนาการดูแลสุขภาพของประชาชนในจังหวัดเชียงรายได้อย่างดี
ชาวเชียงรายเราก็เป็นผู้ให้ด้วยเราก็เป็นผู้รับด้วยนะครับถ้าสังคมเราคนที่มีสามารถปักหลักปักฐานและคนที่มีกำลังมากกว่าคนอื่นสามารถที่จะเป็นผู้ให้และส่งการให้ต่อเนื่องกันไปได้เนี่ยสังคมเราจะมีแต่สังคมที่เป็นความสุขผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นความยั่งยืนของสังคมเราที่สังคมเราจะมีแต่ผู้ให้ที่ไม่สิ้นสุดนะครับ ขณะที่
วิ่งตลอดทั้งวันวันนี้นะครับมีประชาชนยังคงออกมาให้กำลังใจกันตลอดเส้นทางตั้งแต่จุดสตาร์ทจากอำเภอพานนะครับจนเข้าเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายอย่างการวิ่งในเซตที่สี่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับจากวัดร่องขุนด้วยระยะทาง สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรมีน้องๆชาวเขาเผ่าอาข่านะครับออกมายืนรอตูนบอดี้สแลมพร้อมร้องเพลงแสงสุดท้ายให้เป็นกำลังใจ
ขณะที่ตูนบอดี้แลมนะครับก็หยุดวิ่งและเข้าไปทักทาย

สร้างความประทับใจให้กับชาวบ้านแถวนั้นเป็นอย่างมากครับ
สำหรับการวิ่งทั้งสี่เซตวันนี้ของตูนบอดี้แลม

พร้อมช่วยถือถุงรับบริจาคเงินนะครับ
อย่างเก๋ชนดาและบัวขาวบัญชาเมฆนักชกมวยชื่อดังนะครับ
และการวิ่งวันนี้นะครับจากโรงเรียนปูแกงอำเภอพาน
จนถึงแขวงทางหลวงเชียงรายที่หนึ่งนะครับ
ก็อำเภอเมืองแล้วก็รวมทางตอนนี้ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร
ซึ่งหากรวมระยะทางวิ่งจากอำเภอเบตงล่าสุด
ตอนนี้วิ่งไปแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรครับ
และมียอดบริจาคเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
กว่า หนึ่งพันสิบสาม ล้านบาทแล้ว
และเหลือระยะทางประมาณอีกหกสิบกิโลเมตรครับ
ก็ถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ

คาดว่าตูนบอดี้แลมจะออกวิ่งประมาณตีสามนะครับ

และจะถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายในช่วงเย็นพรุ่งนี้ครับ

พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน